จะให้ดีมีตำรวจเนี่ยดีที่สุดนะฮะ
คนลงคนร้ายจะมาปล้นบงปล้นแบงค์เนี่ยจะได้ไม่กล้า

แต่คราวนี้ตำรวจไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ที่เอวเนี่ยมีกระเป๋าแล้วก็เหน็บปืน

พนักงานแบงค์กับลูกค้าบาดเจ็บ ไม่น่าเชื่อนะครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบ้านฉางจังหวัดระยอง นะฮะก็ท้องที่เกิดเหตุก็คือสภ.บ้านฉางนะครับคือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทำให้มีคนบาดเจ็บสองคนนะครับคนหนึ่งเป็นพนักงานแบงค์ผู้หญิงนะครับถูกกระสุนปืนเข้าที่ไหล่ซ้ายทะลุไหล่ซ้ายไปเลยแล้วกระสุนที่มันทะลุไหล่ซ้ายของพนักงานแบงค์ที่อยู่
มันไปโดนลูกค้าที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์เป็นลูกค้าชายเข้าที่หน้าท้องกระสุนฝังใน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งคู่แล้วนะครับ
ส่วนผู้ที่ทำปืนลั่นไปถูกคนบาดเจ็บสองคน
คือร้อยตำรวจตรีนิคมปั้นเอี่ยมเป็นรองสารวัตรจราจรสพบ้านฉางนะ
ตอนที่ร้อยตำรวจรีนิคมกำลังปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้กับธนาคารอยู่นั้น
ก็จะไปเข้าห้องน้ำนะครับ
ตอนกำลังจะเข้าห้องน้ำเนี่ยได้ปลดล็อกเข็มขัด
แล้วเข็มขัดที่มีซองปืนก็วางนะครับเอาไปวาง
ปืนขนาดเก้ามมเป็นปืนพกประจำกายวางที่โต๊ะ
ปรากฏว่าปืนมันตกลงไปกระแทกพื้น
แล้วมันปืนลั่นหนึ่งนัดนะครับกระสุนก็พุ่งไปเลย
คือห้องน้ำของ แบงค์เนี่ยมันเป็นลักษณะของ

มันเลยทะลุจากผนังห้องน้ำมาที่หน้าเคาน์เตอร์ธนาคาร
แล้วที่หน้าธนาคารที่หน้าเคาน์เตอร์เนี่ยมีพนักงานแบงค์คนหนึ่ง
แล้วก็มีลูกค้าคนหนึ่งที่มันทะลุจากผนังเหมือนข้างหลังเรา
แล้วเป็นผนังแบงค์มามันทะลุไหล่ซ้ายของ
ก็ไปเข้าท้อง แล้วไปเข้าหน้าท้องของคนมาทำธุรกรรมทางการเงินของลูกค้านะครับ
แต่ว่าตอนนี้ผู้บาดเจ็บทั้งสองคนอาการปลอดภัยแล้วนะครับ

ไป รักษาความปลอดภัยตามปกติ ที่ด้านหลังตัวอาคารที่ทำการของธนาคาร
หล่นอยู่บนโต๊ะเนี้ยโต๊ะ หล่นเสร็จมันก็เลยลั่นทะลุ เอ่อ
ตำรวจเขาบอกเขาจะรับผิดชอบเรื่องของผู้บาดเจ็บทั้งสองคนให้นะฮะเรื่องการเยียวยาอะไรพวกนี้นะครับ